คือแจ๊กกะลีนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุณสายฝนใช่ไหมคะ

จากดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง อ่าหลายคนก็

ต้องไปหางานทำใหม่ไปที่พัทยาเลย

ไปติดตามละครชีวิตนี้เลยดีกว่านะคะจัดไปเลยค่ะ

ละครคุณธรรมตอนหมอนวดปวดใจใจใจใจ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่
ตั้งแต่เพื่อนรักสายฝนแห่งวาวาคาราโอเกะ
ทิ้งเราไปเป็นดาราหน้าจอไทยรัฐทีวี
สายสว่างอย่างแจ๊กกะลีนก็เหงาหงอยสร้อยเศร้า
ต้องบากหน้ามาทำงานที่เมืองท่องเที่ยวพัทยาแห่งนี้

เห็นทีสายสว่างแจ๊กกะรีนต้องลองไปสมัครดูบ้างแล้วล่ะค่ะ โอ้ร้านนี้ อ้าว อ้าว เจ้าของร้านปะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่คร

สมัครร้านนวด เพราะว่าจะหารายได้พิเศษ แต่ตอนนี้เลิกแล้วค่ะ ขอขอกลับมาเป็นแบบนักข่าวเหมือน ครับ
นวดเป็นไหมคะเนี่ยค่ะเจ้าของ ร้าน โอ้ อะเดี๋ยวเข้ามาในร้านเลยนะคะ โอ้หล่อจังอะ นวด พอได้ครับลองดูไหมครับ เชิญครับ อะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นชุดแบบพร้อมนวด มาก ค่ะจริงๆแล้วอยากให้เจ้าของร้านเปลี่ยนด้วยแต่ว่าแบบนี้ก็หล่อๆดีแล้ว ตกใจตก ครับผม พร้อมนวดเลยนะ
คุณแม่ของภรรยาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดอยู่ที่พัทยา ช่วงที่ผมมาอยู่พัทยาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ เป็นไงบ้างคะแบบพอมันโควิดคลี่คลายเนาะลูกคงลูกค้า ลูกค้าดีขึ้น ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ
ไหนก็ร้านนวดอย่างที่บอกโชว์นวดหน่อยได้ไหมคะเนี่ยพี่แบบจริงเอาจริงนวดเป็นไหมคะ?
เคยนวด นวดให้หน่อยสิคะ แอลแล้วหนึ่ง นวดได้ ได้ครับ ขอขอขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ
ไม่รู้ว่าปกตินวดนวดนวดหนักหรือว่านวด นวดประมาณหนักเลยเหรอ หนักเลยค่ะใช่มือเต่าดีโอ้โห
ตัวผมเองเนี่ยแทบไม่ได้นวดเลย อ่าฮะ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยนวดให้ใครด้วย นอกจากภรรยา อ๋อ เออเออ แต่

วันนี้ตอนแรกจะมาสมัครงาน

ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะฮะมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ
ทั้งร้านกาแฟ ก็แวะมา อืม
แล้วก็มาใช้บริการมานวดผ่อนคลายกันได้ราคาไม่แพงครับ
ไปนวดไกลถึงพัทยาเลยนะคะ
ร้านพี่เต๋าดากอนไฟเห็นบอกว่าราคานวดถูกมาก

แล้วนี่คุณไปใช้เจ้าของร้านเขานวดคุณจ่ายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จ่ายด้วยความรัก
ความเอ็นดูในฐานะคนในวงการเดียวกัน
เพราะเขาลูกสองแล้ว